ที่เรื่องราวหัวใจของหนุ่มก๊อฟพิชยะกับสาวขวัญอุสามณีกันบ้าง
คุณผู้ชมถ้าจำกันได้ก่อนหน้านี้เกิดเป็นกระแสเยอะแยะมากมายเลย
ว่าแม่ของสาวขวัญออกมาตามหาลูกตัวเอง
ทำให้ขวัญต้องออกมาชี้แจงผ่านสื่อมวลชนอย่างนั้นอย่างนี้
แต่ดูเหมือนว่าคราวนี้นะคะทั้งครอบครัวเนี่ยจะผสานรอยร้าวกลับมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ
เพราะว่าคุณแม่เอาปรานีรวมไปถึงแม่ตุ๊ก
ซึ่งเป็นคุณแม่ของก๊อฟเนี่ยเขามาออกงานงานหนึ่งพร้อมกัน
แล้วก็ได้ออกมาเปิดใจถึงปัญหาเรื่องราวความรักทั้งหมดที่เกิดขึ้นค่ะ
สยบปมดราม่าของสองครอบครัวขวัญอุสามณีและก๊อฟพิชยะ
ด้วยการชวนคุณแม่แอ๊วปรานีไปทำบุญร่วมกันที่ไร่เชิญตะวันจังหวัดเชียงราย
จากที่ก่อนหน้านี้คุณแม่ของนางเอกคนดัง
ออกมาเผยปมปัญหากับลูกสาวจนกลายเป็นข่าวใหญ่โต
ล่าสุดคุณแม่แอ๊วปรานีได้เปิดใจในงานเปิดตัวหนังสือของท่านววชิระเมธี
ที่มีคุณแม่ตุ๊กปราศัยแม่ของหนุ่มก๊อฟมาร่วมงานด้วย
ความสัมพันธ์กับลูกสาวว่าที่ผ่านมาอาจจะมีงอนกันบ้าง
แต่ตอนนี้เข้าใจกันดีเพราะที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหากัน
รวมทั้งเรื่องความรักปล่อยให้ลูกตัดสินใจเอง
ส่วนแม่จะเป็นที่ปรึกษาอยู่ข้างค่ะ
ขวัญไม่ใช่ว่ากับแม่ไม่ได้ไม่เข้าใจกัน
ก็จะงอนกันวันหนึ่งพอวันรุ่งขึ้นก็เหมือนเดิม
ทอดปลาสลิดให้คลุกข้าวกับปลาทูให้กินเหมือนเดิม
แม่ไม่ได้มีทิศถินะระหว่างแม่กับลูก
ลูกแก้วก็คือลูกคนหนึ่งไงคะ
แม่ลูกพี่น้องก็ยังคุยกันเหมือนเดิม
ขวัญก็รับงานบ้างแม่รับบ้าง
พอน้องเริ่มโตแม่เป็นคนบอกน้องเอง
เพราะว่าวันหนึ่งถ้าแม่ไม่อยู่
วิธีการรับงานทำยังไง
เขาก็ยังบอกเออแม่ไม่ไปไหนหรอกแม่เหนียว
ก็เป็นเด็กคนนึงเป็นเพื่อนของลูกเราคนหนึ่ง
ขวัญโตแล้วอาจจะมีเพื่อนคนนู้นคนนี้
มันก็เป็นเรื่องของเขาที่เขาจะคบใคร
จะเลิกกับใคร แม่ก็คอยเป็นที่ปรึกษาไป
ส่วนทางด้านคุณแม่ตุ๊กปราศัยเผยว่า

ว่าให้ใช้เหตุผลคุยกันให้เข้าใจ
เรื่องความรักเป็นเรื่องของคนสองคน

ส่วนจะมีข่าวดีถึงขั้นแต่งงานหรือไม่

ว่าทุกวันนี้ขวัญก็เหมือนเป็นลูกสะพ้ายอยู่แล้วค่ะ
ก็คุยกับน้องว่าเราก็ทำดีที่สุดนะคะ
ก็เขารักกันก็เป็นเรื่องของเขาสองคน

ไม่ได้มีอะไรที่เราไม่ชอบหรืออะไร

ลูกเขารักใครเราก็โอเค
เดี๋ยวนี้เราเข้าใจลูกอะไรอย่างนี้มากขึ้น

ไม่รู้สิเวลาเจอก๊อฟก็ลองไปถามดูสิคะ

ลูกสะพ้ายแม่อะไรอย่างนี้
ไม่ต้องแย้มั้งคะเพราะว่าอันนี้มันก็เห็นกันทั่วกันหมดอยู่แล้ว